แค่คุณคิดในใจแล้วไพ่จะสื่อสารกับคุณ แน่นอนว่าคลิปนี้ไม่มีกำหนดเวลาแต่อย่างใดนะคะ ดังนั้นไม่ว่าคุณจะมาดูคลิปนี้ในช่วงไหน แสดงว่าไพ่ต้องการจะบอกอะไรบางอย่างกับคุณค่ะ และหัวข้อในวันนี้ค่ะ ก็คือหัวข้อที่ใครหลาย ๆ คนอาจจะตั้งตารอคอยอย่างใจจดใจจ่อนะคะ นั่นก็คือหัวข้อที่ว่าคนที่เราเล็งเอาไว้ เขาจะชอบคนแบบไหนกันนะ
ทำนายทายรัก ทำนายทายทักกับทำนายไทยรัฐ
มีมาให้คุณเลือกทั้งหมด สาม กองเลยนะคะ
ทางด้านนี้ค่ะกองนี้เป็นกองที่ต้องบอกว่าชื่อสำรับนะ
จะมีจุดพัฒนาได้ไหม
ลองดูนะคะว่าไพ่กองนี้ดึงดูดคุณหรือไม่
ซึ่งเขาบอกว่าเรากำลังจะอยู่ในช่วงของการก่อนเข้าไปสานสัมพันธ์กับเขาค่ะ
ถ้าไพ่กองนี้สื่อสารกับคุณในเรื่องราวก่อนหน้า
ระหว่างทางและอนาคตจะเป็นอย่างไร
ไพ่อาจจะบอกคุณได้ค่ะ
นางฟ้าและเทวดาอยากจะมาสื่อสารกับคุณผ่านกองไพ่กองนี้
ก็ลองดูค่ะว่าใน สาม กองนี้กองไหนดึงดูดและเรียกร้องว่า
เลือกฉันเถอะเลือกฉันเถอะมากที่สุด

และกองที่หนึ่งค่ะ ถ้าคุณมีคนที่คุณเล็งเอาไว้
เขาจะชอบคนแบบไหนจะชอบเราหรือเปล่า

ต้องรีบอื้อหือก่อนเลย พลังงานไพ่มันค่อนข้างแบบ เร่าร้อนสมใจเหลือเกิน กับไพ่กองนี้เขาชอบคนแบบไหนค่ะ เขาชอบคนพูดเก่ง
ชอบคนพูดเก่งชอบคนมี อนาคต ที่ชัดเจนนะคือคิดเอาไว้แล้วล่ะว่าเอ้ยตัวเองอะต้องการอะไรกันแน่ในชีวิต
เขาชอบคนที่แตกต่างจากเขาค่ะ เป็นคนที่หันหลังให้แก่กันและกันแต่ก็เข้าใจกันได้
เออ เอาละเวยเอาละว่า
นอกจากการพูดคุยและการสื่อสารแล้วนะคะ เรามองว่าบุคคลเนี้ย
เขาอะชอบคนที่สามารถปรับเปลี่ยน ปรับตัวตามสถานการณ์รอบข้าง ได้ดี
ดังนั้นถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ปรับตัวได้ง่าย

ก็สามารถปรับตัวตามสถานที่นั้น
บอกเลยค่ะว่าก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้ว่า
เขาอะจะชอบคุณได้

เขาเป็นคนที่มีความโดดเด่นนะ

เป็นคนที่ดูแล้วเป็นคนของสังคม
ทำอะไรแล้วก็ดูแล้วแบบว่าอุ๊ยดูน่ารักกรุบกริบจังเลย
เป็นคนที่เราอยากไปอยู่ใกล้เขา
เขามีอะไรบางอย่างที่ดึงดูดให้เรารู้สึกว่าอยากจะไปศึกษา
อยากจะเข้าไปแบบใกล้ชิดเขามากขึ้น คุณก็เลยชอบเขา
เขาอะน่าจะมีภาพลักษณ์ภายนอกที่ดูดีมากๆเลย
ดารามาเองนักร้องมาเองเลยคนนี้

มีเพื่อนเยอะกัลยาณมิตรเขาเยอะมากๆ
ขอดูความสัมพันธ์ของคุณและเขาในตอนนี้หน่อยค่ะ
คุณแอบเล็งๆเขาไว้เนี่ย

คุณดันรู้สึกว่าอะไรเนี่ยมันมีน้ำตาซ่อนอยู่
ความสัมพันธ์นี้ของคุณและเขาในตอนนี้นะ อาจจะมีเรื่องงาน
หรือเรื่องกิจกรรมบางอย่างที่อาจจะคลุกคลีกันได้ทำให้เราสนิทชิดเชื้อกัน
แต่ถามว่ามันเข้าถึงเขาโดยตรงเลยไหมยังนะคะ
เพราะมันเป็นพลังงานของห้าถ้วยห้าถ้วยคือการแบบประคับประคอง
การช่วยเหลือกัน แต่ว่ามันไม่แน่นอน มันไม่มั่นคงเห็นป่ะ
คือเราเอาศีรษะของเราอะไปยกน้ำอะมันก็แบบมันไม่ถนัดเท่าใช้มือใช่ป่ะ
เราก็เลยต้องการที่จะไปประคับประคองเขาเฉยๆ
แสดงว่าความสัมพันธ์ของคุณในตอนนี้ค่ะ มันเลยเป็นความสัมพันธ์ในเชิงของการการงานมากกว่า
การงานการเรียนการทำกิจกรรมร่วมกัน ไม่ได้เด่นในเรื่องของความรู้สึกค่ะ
ไพ่ห้าถ้วยค่ะ ในความหมายไพ่ห้าถ้วยเขาบอกว่า
คุณน่ะก็ไม่มั่นใจนะว่าไอ้คนที่เราเล็งไว้อยู่เนี้ย
เขามีใครแล้วหรือเปล่ามันตังหงิดตังหงิด
เหมือนกับว่าเขาไม่ได้เปิดใจให้กับใครได้รู้จักเขาอย่างจริงจัง
เราก็ถามไพ่เลยค่ะ ว่าคนคนนี้ค่ะ
เขามีใครในใจแล้วหรือไม่ อือหือเขาป๊อปจริงๆเลยอะ
แล้วเก่งด้วย เขามีตัวเลือกนะคะ
ชัดเจนค่ะเจ็ดดาบ คนคนนี้มีตัวเลือก
และตัวเลือกของเขาเองค่ะก็จะเป็นคนที่อยู่ ในสังคมของเขา
คือสนิทกับคนที่คุณเล็งไว้นั่นแหละ
น่าจะเป็นคนใกล้ชิดที่อยู่สนับสนุนเขาได้ดีพอ
อาจจะเป็นคนอายุมากกว่าก็ได้ เป็นคนในอดีตของเขาเองก็ได้
แล้วเขาชอบคนนั้นมากแค่ไหนเออเขาชอบคนคนนั้นมากๆด้วย
ไม่ต้องไปห่วงเรื่องของคนอื่นนะ เรามาดูเรื่องของเราดีกว่า
ว่าคุณเล็งเขาไว้อะแม้ว่าเขาจะมีใครบางคนในใจที่ไพ่บอกมานะ
แต่ถ้าเราจะเข้าหาเขาทั้งที เอาวะ จะได้ไหมนะคะ

มีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ไหม

คนนี้ไม่ง่าย
แต่ถามว่าเวลามันเป็นไพ่แบบนี้
คือได้แค่ดูแลประคับประคองกันไปเรื่อยๆ

คุณอยู่กับทำนายไทยรัฐทั้งที คุณต้องได้อะไรที่มันละเอียดมากๆนะคะ
เข้าหาเขาอย่างไรดีคะ
เพราะมันเหนื่อยนะ เราก็ทุเลาหน่อยไงอะไรที่มันทุ่นแรงเราได้อะ
เราขอให้มันทุเราลงมาหน่อยซิ
ถ้าจะจีบคนคนนี้ค่ะ เข้าหาเขายังไงดีคะ?
โอ้ โถ คือเขาอะไม่ชอบคนกระตกกระตาก
อยู่ดีๆจะเดินไปบอกว่าฉันชอบเธอไม่ได้นะคะ
คุณอาจจะต้องมีความเป็นเลสไนหน่อย
เพราะอะไรคะ คุณต้องบอกไปเลยว่า เธอถึงเราจะไม่ใช่เด็กปั๊มอะ
แต่เราก็เติมเต็มเธอได้นะจ๊ะ เก็ตป่ะ
เฮ้ย คือกองเนี้ยคุณต้องค่อยๆ ค่อยๆ เข้าไปหาเขา ค่อยๆ ขยับ
โอเคนะ คือต้องพูดเลยว่าคุณไม่ต้องไปแสดงออกเยอะ
เอาเป็นว่าเมื่อใดที่เขาอะน้ำมันหมดเขาก็เดินมาหาคุณ
คุณประคับประคองเขาไปแบบนี้ พัฒนาได้แน่นอน โอเคป่ะ
ทีนี้ค่ะมีหนึ่งดาบเข้ามาความตรงไปตรงมาเขาไม่ชอบ
มันตะขิดตะขวงในใจเขาชอบอะไรที่มันเนียนๆหน่อย
แสดงว่าคุณต้องไม่พยายามที่จะคาดหวังในการพัฒนาความสัมพันธ์
เราเล็งเขาไว้นะ แล้วเราค่อยๆคืบคลานเข้าไป
อย่า ผลีผลามนะคะแล้วคุณก็ค่อยๆไปแบบว่า
วันนี้เธอทำอะไรอยากทำด้วยจังเลยไปเรียนรู้ด้วยกัน
เราเห็นแล้วว่าปากกาเขาหมึกหมดซื้อปากกามาให้เขาเก็ตไหม
ทำอะไรให้มันดูเนียนๆนะคะ บอกเลยว่าเติมเต็มนะอย่าลืมนะ
แล้วมันมีสิบดาบค่ะ ช่วยกันแก้ปัญหา
คุยกันบ่อยๆ แล้วผีเสื้อมันจะเป็นไงคะ
มาบินวนอยู่ในท้องของคุณ
เธอต้องชวนกันไปดูผีเสื้อกันแล้วแหละในวันหนึ่งนะจ๊ะ
กองนี้ค่ะ แนะนำง่ายๆเลย
มันชัดเจนเลยนะว่าเขาชอบคนสไตล์ไหนถูกป่ะ

จะได้มาใกล้ชิดและสนิทสนม
ในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ซึ่งในเหตุการณ์และสถานการณ์นั้น
ขออย่างเดียวค่ะว่า คุณอยู่ใกล้เขาเรื่อยๆนะให้เขาเห็นคุณตลอดเวลา
ทำให้มันเป็นความเคยชินของเขา และการกลับมาหรือการเดินกลับมาจากกิจกรรมนั้น
จบสิ้นไปแล้วห่างหายกันไป รับรองค่ะว่ามันมีอะไรบางอย่างที่จะก้าวหน้า
ในความสัมพันธ์นี้แน่นอน โอ้โห นี่กล้า confirm เลยจริง ๆ
ความสัมพันธ์นี้ค่ะ บอกเลยนะมั่นคงและหนักแน่น
คุณขาไม่เกินหกเดือน คนที่คุณเล็งไว้มีการพัฒนาความสัมพันธ์
แต่อย่างเดียวถ้ามันจะไม่พัฒนาคืออะไร ชวนกันไปแล้วคุณไม่ไป
อันนี้มันจะไม่พัฒนานะ หก เดือนนี้ค่ะ มีโอกาสคว้าเอาไว้ให้ได้
อย่าลืมนะคะ เติมเต็มเขาให้ได้
และนี่ก็คือภาพรวมค่ะสำหรับใครที่เข้ามาเลือกกองที่หนึ่ง
กับคนที่คุณเล็งเอาไว้เขาจะชอบคนแบบไหน จะชอบคนแบบเราหรือเปล่า
ตอบคุณไปเรียบร้อยแล้วมีคำแนะนำให้คุณเรียบร้อยแล้ว
ถ้าใครได้นำไปปรับใช้แล้วอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่าง
และถ้าคุณอยากให้เราทำหัวข้อไหนเพิ่มเติม
สามารถกลับมาบอกที่ทำนายไทยรัฐได้เลยนะคะ
และกองที่สองนะคะกับหัวข้อ
คนที่คุณเล็งไว้จะชอบคนแบบไหนกันนะ
สำหรับกองนี้ค่ะใครที่กำลังเล็งใครเอาไว้อยู่

มามามามา เขาจะชอบคนแบบไหน จะใช่คนสไตล์เราหรือเปล่า
มาให้ไพ่ทำนายกันนะคะ
เขา โอ้
เขาชอบคนที่ดูแบบวุ่นวายกับชีวิตอะยุ่งยุ่งหน่อย

ชอบคนที่กล้าที่จะบอกเขาในสิ่งที่เขาทำไม่ดี
เป็นคนแบบตรงไปตรงมาชัดเจน มีความหนักแน่นในตนเอง

เขาชอบคนที่มีลักษณะเหมือนคนในครอบครัวนะคะ แปลว่าอะไร
ก็คือถ้าทำไม่ดีก็บอกเขาได้ตำหนิติเตียนเขาได้
อะไรที่ทำดีก็ชื่นชมเขาหน่อย
เขาชอบคนที่ทำงานหนักด้วยนะคะ ชอบคนคือคนนี้
เรามองว่านะ คนที่คุณเล็งเอาไว้อยู่อะเขาต้องเป็นพวกบ้างานอะ
พอเขาบ้างานเขาก็เลยชอบคนที่แบบว่า เออ อยากจะมีความพยายามมั่นคงในชีวิต
พัฒนาในเรื่องของการงานอย่างดีดูดิเห็นไหมเขาชอบอะไรที่เป็นแบบเงินเงินทองทองอะโอ้ยดูแล้ว เขานี่เหมาะกับการมีเงินนะคะก็ดีนะพอคนที่เราเล็งไว้อะ
เขาชอบคนที่บ้างานมากๆ เราเป็นไงคะ สบายในอนาคตเนาะ ชัดเจนค่ะ กองนี้ค่ะ เขาชอบคนที่ขยันขันแข็ง
มองอนาคตอันไกลไม่ใช่อนาคตอันใกล้นะ
เขาไม่ชอบคนที่แบบว่าเอององแงงอะ
ดูแบบว่าโอ๊ยอ่อนเปรี้ยเพลียแรงทำอะไรไม่เป็นไม่เอา
เขาชอบคนที่มีกิจกรรมทำในแต่ละวัน ว่างไม่ได้เลย ไม่หยุดพักไม่นิ่งอะ
คือคือต้องขยับตัวตลอดเวลาฉันว่างฉันก็อ่านหนังสือ
ฉันว่างฉันต้องไปวิ่งไปออกกำลังกายอะไรแบบนี้นะคะ
เป็นคนที่ต้องไม่นิ่งมาก ดูต่อดูต่อ

คือคนนี้เป็นคนหนึ่งที่ชอบอะไรที่แตกต่างจากตัวเองด้วย
แสดงว่าเขาลึกๆแล้วนะเขาอาจจะไม่ใช่คนขยันก็ได้
เขาอาจจะเป็นคนที่ขี้เกียจแต่ว่าเขาอะชอบคนที่ทำให้เขามีพลังตลอดเวลา
แสดงว่าคนคนนี้ต้องเป็นคนที่ทำอะไรแล้วแบบว่าไม่ทำคนเดียว
ชอบทำกิจกรรมอะไรที่มันเป็นคู่เป็นหมู่คณะนะคะ
มีห้าถ้วยเข้ามาด้วย แล้วพอมาขยายมาแบบนี้ก็คือ
เขาเป็นคนพูดไม่ค่อยเก่งนะคะแต่เป็นคนทำเก่งเนาะ
เป็นคนเขาเรียกว่าทำเต็มที่เลย แต่ว่าวิธีการพูดการจาของเขา
อาจจะดูแบบตรงเกินไปกระด้างเกินไปก็ได้
คนนี้ไม่ใช่คนหวานค่ะคนเขาไม่ใช่คนหวาน
เวลาเขาพูดหรือเขาสื่อสารอะไรกับเรามาบางครั้งเราก็อาจจะแอบงงก็ได้
เขาค่ะมี เขาบอกว่าเขาชอบคนแบบไหน เราอยากรู้เลยว่าเราอะจะใช่ คนที่เขา
เพราะทิศทางไพ่อะมันดูชัดเจนอีกแล้วเห็นไหมเขาชอบคนยุ่ง
คุณก็เป็นคนที่กิจกรรมเยอะ เป็นคนยุ่งอยู่คนหนึ่งเหมือนกันนะเนี่ย
ว่างไม่ได้นะคะ ว่างเป็น ว่างไม่หลับด้วยนะคะ

มีโอกาสสูงมากเลยที่เขาจะชอบคุณนะเนี่ย

ชัดเจนมากค่ะว่าคุณกำลังจะได้ชวนกันไปเที่ยว
หรือไปทำกิจกรรมอะไรบางอย่างร่วมกัน
อาจจะเป็นสองต่อสองก็ได้หรือสามคนก็ได้
ก็คือมีเพื่อนเราหรือเพื่อนเขาอีกสักคนหนึ่งเนี่ยแหละ
แล้วพอคุณไปแล้วคุณคุยไปเรื่อยๆ
มีโอกาสสูงมากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ได้
สิ่งหนึ่งค่ะที่เราอยากรู้
สถานการณ์ความสัมพันธ์ของคุณและเขาในตอนนี้ เป็นอย่างไรคะ
พอดูแล้วดูทิศทางนะเขากับคุณน่ะดูน่าจะชอบกันได้เลยดูไลฟ์สไตล์อะไรหลาย ๆ อย่างที่มันคลิกกัน
แต่สถานการณ์ตอนนี้มันกลายเป็นว่าต่างคนต่างดันไปสนใจในเรื่องของการสร้างฐานะความเป็นอยู่มากกว่า
มันเลยทำให้เราได้แค่เล็งอะ เรายังไม่จู่โจม เรายังไม่ได้อยากทำอะไรมาก
เราอยากจะวางแผนไว้ก่อนไว้ค่อยทำปีหน้านะคะซึ่งปีหน้าไม่มีอยู่จริงโอเคป่ะ

เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณค่ะ อันนี้ทำนายทายทักไปให้คุณก่อนเลยนะ
ว่าอะไรรู้ป่ะ หนึ่งถึงแปด เดือนข้างหน้า
คุณกับเขาจะมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างในชีวิต
คุณอาจจะต้องย้ายงานหรือเขาอาจจะต้องย้ายบ้าน
ทางใดทางหนึ่ง และหลังจากนั้นนั่นแหละ
ที่คุณจะรู้สึกเลยว่าที่ผ่านมาทำไมไม่บอก
เออเธอแอบรักทำไมไม่บอก
พูดออกมาสิ อย่าไปเสียดาย
ว่าถ้าคุณนะ ไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง หรือ แปด เดือนข้างหน้านี้
อาจจะช่วงเดือน สาม เดือน สี่ หลังจากนี้ก็ได้

ขอให้คุณคิดเอาไว้เลยค่ะว่าเขาอะใจตรงกับคุณ

เราว่าเขาน่าจะชอบคุณได้นะเนี่ย

ไหนๆคุณมาอยู่กับทำนายไทยรัฐทั้งทีนะคะ
เราต้องให้คุณได้อะไรกลับไป อย่างน้อยก็หัวใจของเรา
เขาคิดอย่างไรกับคุณคะสำหรับกองนี้นะ เขาสนใจคุณด้วย
พลังงานมันชัดมากแล้วอะเขาก็แอบมองคุณอยู่นะจ๊ะ
แต่คุณไม่รู้บ้างเลยเพราะคุณมัวแต่เล็งเขาไงเขาเลยไม่รู้
กองนี้คุณต้องไปไปรษณีย์หน่อยนะคะทำไมคะ เพราะอะไร
คุณต้องไปส่งสายตาให้เขานี่ไงเขาไม่รู้
เขาไม่รู้เลยว่าคุณชอบเขาคุณเล็งเขาอยู่
โอ้โห จุดนี้ บ้าไปแล้วนะคะ

คือเราบอกแล้วว่าเขาอะก็น่าจะชอบคุณหรือรู้สึกดีกับคุณ
แต่ลึกๆแล้วคนนี้เขาก็อาจจะมีแบบ

แต่เรามั่นใจมากค่ะว่าคุณมีหวังนะคะ
คุณมีหวังมากๆเข้าหาเขาอย่างไรดี
โอ้โหเมื่อกี้บอกให้ไปไปรษณีย์แล้ว
หลายคนบอกไปทำไมก่อนคะเอมมี่ แซวเล่นเนาะ
คุณควรจะ จีบหรือเข้าหาคนที่คุณเล็งไว้อย่างไร
คุยค่ะ คุยเท่านั้นที่ครองโลกนะคะ
สิ่งสำคัญเลยค่ะสำหรับเพื่อนๆกองนี้
เราต้องบอกคุณนะว่า คุณคะ คุณคุยไม่พอนะ
คุยแล้วต้องเข้าไปสู่เพื่อนเขาด้วย
คุณเข้าไปแบบเขาเรียกว่าป่าล้อมเมืองเลยอะเอ
ไปที่เพื่อนเขาคนรอบข้างของเขาก่อน
แล้วคุณค่อยๆขยับวงแหวนรอบนอก
ให้เข้ามาสู่วงแหวนรอบในมากขึ้น โอเคป่ะ?
แล้วคุณได้แน่นอน กล้าพูดเลย ได้แล้วมาบอกกันนะ
อยากจะบอกรักเขานะคะบางคนอาจจะบอกว่าอุ๊ยอยากจะบอกรักเขาจะบอกตอนไหนดี
บอกตอนที่คุณอะไปเที่ยวกับเขานะอยู่กันสองต่อสอง
ซึ่งคุณกำลังจะมีโอกาสนั้นนะเมื่อกี้บอกแล้วนะ คุณจะมีโอกาสนั้น
แต่ขอแค่อย่างเดียวคุณต้องไปนะคะ
อย่าไปกลัวกองเนี้ย กลัวไม่ได้เลย
เพราะคุณกำลังจะได้แล้วกล้าหน่อยวัยรุ่น
นี่เราแบบย้ำคุณตลอดเลยอะ
กองนี้ค่ะ โอกาสและทิศทางการพัฒนาความสัมพันธ์ของคุณ
นี่มาด้วยคำว่าอะไร มาด้วยหัวข้อที่ว่า

อันเนี้ยคุณพร้อมลั่นไกแล้วนะ
ไก่หัวใจโอ้ยได้แน่ๆ
คือมันถ้ายิ่งคุณเล็งมานานๆแล้วแบบกล้าๆกลัวๆบอกเลยค่ะ
ชัดมากแล้วได้ชัวร์
ไปเลยนะ ไปเที่ยวกับเขา ไปบอกเขา ไปพูดให้เขารู้
เพราะเขาก็แอบมองคุณอยู่ชัดเจนมาก
และนี่นะคะก็คือภาพรวมค่ะของเพื่อนๆที่เลือกกองที่สองกับหัวข้อ
คนที่คุณเล็งเอาไว้เขาจะชอบคนแบบไหนกันนะ
หลายคนก็ได้ไอเดียไปไม่มากก็น้อยนะคะ
แน่นอนว่าถ้าคุณไปปรับใช้และมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นในชีวิตของคุณ
กลับมาคอมเมนต์บอกกันที่นี่
และแน่นอนว่าถ้าคุณอยากให้เราเลือกไพ่หัวข้อไหนเพิ่มเติม
สามารถคอมเมนต์บอกกันด้านล่างได้เลย
และนี่คือไพ่กองที่สองสำหรับเพื่อนๆทุกๆคนค่ะ
และนี่คือกองที่สามกับหัวข้อคนที่คุณเล็งเอาไว้จะชอบคนแบบไหนกันนะค่ะ
มาดูกันค่ะว่าเพื่อนๆที่เลือกกองที่สามนี้

แต่เราก็ต้องรู้ค่ะว่าวันนี้ค่ะ คนที่คุณเล็งเอาไว้เขาจะชอบคนแบบไหนกัน
เขาชอบคนที่บ้าการเดินทางค่ะ การท่องเที่ยวนะคะ
อาจจะเป็นคนที่ทำงานในทททอะไรอย่างงี้เนาะ เออ ไปเที่ยวด้วยกันอะไรแบบนี้นะคะ
เขาชอบคนที่ไม่อยู่นิ่งอยู่กับที่ค่ะ คนที่ควบคุมตัวเองได้เป็นอย่างดี
เป็นคนที่มีเอกลักษณ์อะไรบางอย่างนะ character คุณต้องชัด character คุณต้องเด่น
ผมนี่ก็ต้องแบบเป็นไงคะ อันนี้ไม่ใช่หัวเถิกแต่อย่างใดนะ จากไพ่เนี่ย คือมันต้องมีทรงอะไรที่มันแบบชัดเจนอะ คือมองปุ๊บแล้วแบบเด่นเลย มีไฟนิดนึงนะ เออ ให้รู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้น่ามองนะ อันนี้คือเรื่องภายนอก แต่ถ้าดูจากนิสัยอะค่ะ เขาดูชอบคนที่ควบคุมทั้งตัวเองและคนรอบข้างได้ มีความเป็นผู้ใหญ่ในตนเองหน่อย อันนี้เขาจะชอบมาก เป็นคนที่เพื่อนเยอะ
ไม่มีการวางแผนในระยะยาวแล้วแต่ในช่วงระยะเวลาสั้น
ไม่ต้องเป็นอะไรที่ตรงฉินมากก็ได้
อุ๊ยเราว่าคนเนี้ยเขาอะชอบคนที่มีเป้าหมายในชีวิตที่ชัดเจน
และดูแล้วนะ คุณกับเขาอะอาจจะเป็นเพื่อนกัน หรือคนใกล้ชิดกัน
แอบถามไพ่สิไพ่คะบอกเอมมี่หน่อย
ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนที่คุณเล็งไว้ตอนนี้เป็นอย่างไร
สามดาบ บ้าไปแล้ว ตื่นเต้นเองนะคะ
คืออิทธิพลของไพ่สามดาบเนี่ยเราก็ต้องบอกว่าอาจจะมีความรู้สึกนะว่า
หนึ่งก็คือคนที่คุณเล็งไว้อาจจะมีใครบางคนอยู่แล้วก็ได้
หรือตัวคุณเองค่ะอาจจะมีใครบางคนอยู่ในใจของคุณ
แล้วก็ได้ที่ไม่ใช่แค่คนคนนี้ที่คุณเล็ง ก็เจ้าชู้ไม่เบาเรานะนะคะ คือสิ่งหนึ่งที่เราบอกคุณ
ว่าเราอยากรู้ว่าความสัมพันธ์ของคุณเป็นอย่างไรแล้วไพ่มันขึ้นมาแบบนี้
ประเด็นคือคุณอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่สามารถพัฒนาได้ เลยได้แค่เล็งกันไว้เฉยๆ
จะหาทางแบบว่ามันเป็นความรักในเชิงคู่ขนานอะ
หาทางบรรจบกันได้ยาก ขนานกันไปเรื่อยๆนะคะ
สิ่งหนึ่งค่ะ แอบดูหน่อยว่าแล้ว
สถานการณ์ต่อไปที่คุณและเขาจะเป็นจะเป็นอย่างไร
มีเกณฑ์และมีแนวโน้มที่จะได้ทำอะไรบางอย่างร่วมกัน
หรือเรื่องราวบางอย่างตำแหน่งหน้าที่อะไรแบบนี้
ที่ไม่สามารถที่จะไปต่อได้หรือพัฒนาได้นะคะ
ถ้าเรายกตัวอย่างเนี่ยก็กลัวกลัวนะ
เช่นอะไรครูกับนักเรียน แต่แล้วนะคะ
คืออารมณ์เนี้ยนะหรือเจ้านายกับเพื่อนร่วมงาน
เจ้านายกับลูกน้อง หรือลูกค้ากับเราอะไรแบบนี้
คือมันเหมือนกับว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ได้แค่มองกันแบบนี้แหละนะ
มันจะไปต่อให้ชัดเจนมันค่อนข้างยากนะคะ
แต่ค่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วเราต้องทำให้คุณได้มีความหวังนะคะ
ถ้าเราอยากจะทำให้คนที่เราเล็งเนี่ยนะเขาหันมาสนใจเราบ้าง
กองนี้ คุณควรทำอย่างไรคะ
เขาก็สนใจคุณแหละ แต่เขายังคิดอยู่ว่า
เพราะว่าเขาอะคนนี้นะก็เป็นคนที่ตรงฉิน
ตรงไปตรงมานี่คุณชอบเปาบุญจิ้นเหรอคะไม่น่าใช่นะ
ดังนั้นคือเขาก็จะดูถึงความเหมาะสมเท่านั้นเลย

คุณก็ทำให้เขารู้สึกว่าคุณกับเขาเหมาะสม
สถานการณ์ค่ะ คุณอาจจะต้องสร้างขึ้นมา
เช่นคุณอยากคุยกับเขาอยากเจอเขา

งานนี้นะเราจะต้องเจอกันอะไรก็ตาม

สิ่งที่คุณแสดงออกหลังจากเนี้ย
มันจะชัดเจนไม่ได้ โอ้โห ทีนี้งานงอกแล้วนะ
เพราะมันยากมากเนื่องจากว่าอะไรเขาชอบความตรงไปตรงมาใช่ป่ะ
แต่คุณไม่สามารถทำให้เขารู้สึกได้ชัดเจนว่าคุณชอบเขา
ยากขึ้นไปอีกนะคะ ดังนั้นกองนี้ยากมาก ขอดูนิสัยคุณหน่อย
อะไรมันจะยากได้ขนาดนี้เนี่ย คุณเป็นคนยังไงคะกองนี้
เปิดไพ่ไปแล้วก็เครียดเองนะเนี่ย

คุณคะจริงๆคุณแค่เล็งเขาไว้แหละ

คือคุณดูอะน้ำนิ่งไหลลึก
ฉันแค่เล็งอะดูลาดลาวก่อน

แต่ถ้าดูแล้วเธอไม่ชอบ ไม่เอาก็ได้แล้วไงใครแคร์
นี่คือคุณนะ คือนิสัยคุณมันเป็นอย่างเงี้ย
แล้วทำไมคุณถึงชอบไอ้คนนี้จังเลยคะ?
ทำไมคุณถึงชอบเขาเขาดูมีความเป็นผู้ใหญ่ใช่ป่ะ

คุณเลยชอบเขาคืออยากเอาชนะว่างั้นเถอะกองเนี้ย
อยากเอาชนะเขาเหรอ เอาชนะไปเพื่ออะไรก่อนคะ
คุณเอาชนะเขาไปทำไมอะ แค่ทำแค่อยากทำอะเอมมี่ทำไมถามไม่ได้หรอ
กองนี้ค่ะ คุณควรทำยังไงต่อไปดีกับการเล็งครั้งนี้ของคุณคะ

คุณก็แอบคุยกับเขาแอบส่องเขาอยู่แบบนี้แหละนะคะ
แค่ได้แบบชนะสักนิดหนึ่ง
แค่รู้สึกว่า สุดท้ายฉันลง story เธอมาดู ฉันชนะ

ว่าเออลูกดวงเราเป็นอะไรกัน

คุณไม่ได้มีคนนี้คนเดียว

อันนี้อาจจะเป็นแค่หนึ่งคนในสิ่งที่คุณเล็งอยู่ใช่ไหม
ถ้าใช่ คอมเมนต์มาบอกด้านล่างเลยนะคะ

กองนี้ถ้ากับคนที่คุณเล็งเอาไว้

บอกเลยค่ะ เสือสองตัวอยู่ถ้ำเดียวกัน

กองนี้ถามว่ามีโอกาสในการพัฒนาความสัมพันธ์ชัดเจนขนาดนั้นไหม
เอมมี่มองว่าจากไพ่นะวันนี้นะไม่ชัด
แต่คุณอาจจะต้องไปถามตัวเองให้ชัดเจนก่อนค่ะว่า
คุณเลือกที่จะเล็งเขาคนนี้คนเดียวจริงหรือเปล่า
ถ้าใช่นะคะ คุณก็มายอมรับ

ก็มายอมรับสารภาพผิดกับเอมี่ตรงนี้ได้เลย
เราจะรออ่านคอมเมนต์ของคุณ
และแน่นอนว่าคุณสามารถกลับมารับพลังงานดีๆ

ในทุกๆสัปดาห์ทางช่องทาง